มาดูคุณตาเหอหลานกันบ้างได้รับฉายาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพราะว่าออกอาการเห่อซะเหลือเกินสำหรับคุณหม่ำจกมกนะคะซึ่งคุณเอ็มเนี่ยเขาเพิ่งจะคลอดลูกสาวใช่ไหม
มีน้องนาฬิกาเนี่ยทำให้การงานก็ดีสุขภาพก็แข็งแรงขึ้นที่สำคัญคุณหม่ำยังบอกอีกด้วยว่าถ้าน้องเอ็มมีหลานอีกคน
จะยกสมบัติให้ทั้งบ้านเลยค่ะ

ก็ได้แต่หอมได้แต่จับนาฬิกาของครอบครัวผม
นะครับก็ผมไม่กล้าอุ้มคอเขาอ่อน

ไม่ใช่หลงเลยคือหลงมากเลยเพราะว่า

ไม่เคยมีหลานไงถ้าเขาพูดได้ถ้าเขาเดินคงจะดีอะถ้าเขาเดินแล้วพูดได้ตาตาตาตามามาคงจะหลงมากกว่านี้แต่นี่เดี๋ยวพ่อยกให้หมดเลยตอนนี้ถ้ามีคนหนึ่งแค่ เอาไม่ไม่ต้องเหลือแล้วไม่ต้องเหลืออะไรแล้วตอนนี้ โอ้โ ห ค่ะ คุณ หลงหนักมาก เอ ทุ่มสุดตัวปะล่ะป๋าเป ที่แท้ท รูนะคะ ส่วนประเด็นร้อนอีกหนึ่งประเด็นที่
มีข่าวเมาส์ข่าวลือมาหนาหูว่าพี่ตุ๊กกี้เนี่ยโดนปลดจากทีมชิงร้อยชิงล้านเหตุเพราะว่ารับงานเองเรื่องนี้พี่หม่ำก็เลย
ชี้แจงนะคะว่าเป็นการโยกย้ายเพื่อความเหมาะสม
ไม่ได้มีปัญหาภายในแต่อย่างใดค่ะ ไม่ได้พักนะคุณคุณคุณตุ๊กกี้ไม่ได้พักงานเพียงแต่โยกย้ายเพียงแต่โยกย้าย
ผมก็โดนโยกเหมือนคุณตุ๊กกี้เขาก็สลับไปรายการนี้สลับไปรายการนี้คุณตุ๊กกี้รายการเยอะกว่าผมอีกนะเพียงแค่เขาชิงร้อยมันอาจจะสลับกันเพราะชิงร้อยมันอัดหลายวัน ก็ต้องเข้าใจนะคะเพราะว่าช่วงนี้พี่ตุ๊กกี้เนี่ย
เขามีงานเยอะมีงานธุรกิจของตัวเองด้วย
ปิดท้ายพี่ตุ๊กกี้ยังขอเคลียร์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวด้วยกับข่าวเมาส์ที่ว่าเธอคลอดลูกบนรถแท็กซี่
ไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดคือไปเขาเรียกว่าอะไรไปท้องตอนไหนดีกว่า
เจอข่าวเช้าแบบนี้บันเทิงไทยรัฐก็ต้องขอให้กำลังใจพี่ตุ๊กกี้ด้วยนะคะ
เจอแบบดราม่ามาไม่เว้นแต่ละวันเลยนะ
ทั้งเรื่องของการปลดฟ้าผ่าจากรายการชิงร้อยชิงล้านแล้วนี่มาโดนข่าวมั่วอีก
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องเช็คก่อนที่จะแชร์ข้อมูลข่าวสารเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย
มีเพจปลอมมีเว็บปลอมเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะคะ
อ่านก่อนเช็คก่อนแล้วค่อยแชร์เนาะ